ไปดูที่อายุทยาหน่อยที่บอกว่าท่วมหนักคนที่เดือดร้อนเนี่ยกู้ภัยปกติไปช่วยเขาใช่ไหมคราวนี้กู้ภัยก็เดือดร้อนเพราะว่าโรงศพห้าสิบกว่าโลง
ลอยน้ำเลย น้ำมันท่วมแบบนี้แล้วลอยน้ำคือบางโรงเห็นไหมด้านหลัง ด้านหลังคือขนย้ายกันมาได้ทันไม่ใช่ เนี่ยค่ะ ครับ คือโลงนึงเนี่ยไม่ใช่ว่าคนสองคนยกได้นะ เออ
สภาพแบบนี้เลยแล้วก็อย่างที่ย้ำนะว่าโรงนี้ไม่ได้มีศพอยู่นะอันนี้เป็นโรงเปล่าค่ะครับ
นี่สมาคมอยุธยารวมใจหน่วยกู้ภัยอยุธยาที่ท่าวาสุกรีของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะคะ น้ำในคลองคูเมืองเนี่ยเพราะว่าคลองนี้เขารับน้ำมาจากแม่น้ำเจ้าพระยา
แม่น้ำป่าศักดิ์ใช่ไหมก็ไหลล้นตลิ่งเข้าท่วมเนี่ยสูงสักเมตรหนึ่งได้เท่าเอวเนี่ยนะคะ
นอกจากท่วมตรงลานจอดรถด้านหน้าแล้วเนี่ยโกดังอะโกดังที่เก็บโลงศพบริจาคห้าสิบกว่าโลงอะ
แล้วมันลำบากมันลำบากตรงที่เดินไปโดยไม่รู้ว่าพื้นข้างล่างเนี่ยเป็นยังไง ใช่
มีหลุมมีอะไรตรงไหนหรือเปล่าถ้าสะดุดล้มลงไปเนี่ยโอ้โหทีนี้ยากเลยนะ
ค่อยเลยไม่ใช่แค่โลงอย่างเดียวนะ
ตู้เก็บศพก็เหมือนกันโดนน้ำท่วมสูง
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งขนย้ายลงศพมา

เวลามีเรื่องอะไรจะแจ้งอะไร
มาที่ห้องวิทยุโดนน้ำท่วมหรือเปล่าไปดูซิอ๋อห้องวิทยุศูนย์สั่งการกู้ภัย
อยู่ในจุดที่น้ำอะท่วมไม่ถึง ห้องเก็บอุปกรณ์กู้ภัยเนี่ย ครับ
โดนน้ำท่วมค่ะก็ต้องย้ายอุปกรณ์แล้วรถพยาบาลรถกู้ภัยก็ต้องย้ายไปจอดอยู่ในจุดที่มันสูงสูง
ครับ ไปจอดอยู่ในจุดที่น้ำท่วมไม่ถึงอย่างน้อยถ้าเกิดมีเหตุอะไรเนี่ย
กู้ภัยจะได้ไปช่วยเหลือชาวบ้านได้ ทีนี้คุณผู้ชมดูต้นมะขามหน่อยค่ะ อืม
ต้นมะขามอายุเป็นร้อยปีอะพี่เบิร์ดดอมค่ะคุณผู้ชมค่ะ
โดนน้ำท่วมซ้อดินดินซุดแล้วรากมะขามมันรับน้ำหนักไม่ไหว
ดูสิเนี่ยเป็นไงอะ หักโค้นลงไปทับชายคาบ้าน
ของชาวบ้านในพื้นที่หมู่ห้าตำบลสวนพริกที่อยุธยาแล้วหลังคาบ้านเมื่อกี้นี่นี่นี่
มันยุบตัวลงมาเลยอะค่ะ เจ้าของบ้านบอกว่าเกิดขึ้นเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ครับ
นอนอยู่นะนอนอยู่กับลูกสองคน ก็คือเสียงมันสนั่นเลยค่ะดอม เป็นไรเปล่าอะ
หลังคายุบลงมาโชคดีที่เพื่อนมาช่วยได้ไง
เพื่อนบ้านมาช่วยเหลือได้ปลอดภัยดูสิขนาดคนขึ้นไปยืนบนต้นไม้
ดอมดูสิคะต้นใหญ่มากขนาดไหนเปรียบเทียบกับคน
ตอนจะเคลื่อนย้ายออกอีกอีกรอบนึงเนี่ยยากเลยนะ ใช่เพราะอะไรต้องประสานทาง
อบตตัดออกเป็นทีละกิ่งคือต้นมันใหญ่เอาออกทั้งต้นไม่ได้ใช่ไหม
ต้องตัดออกตัดออกก่อนใช่ลากทีละกิ่งออกไปแล้วเดี๋ยวต้องซ่อมแซมบ้าน
ที่เสียหายต่อไปด้วยนะคะ ย้ำนะคุณผู้ชมพูดถึงอยุธยา
เดี๋ยวจบรายการวันนี้เราเตรียมพร้อมอยู่แล้วค่ะ
ยักษ์เขียวรถยักษ์เขียวของเราในนั้นเนี่ยโอ้โหเต็มไปด้วยถุงยางชีพ
ที่เราจะไปมอบถึงมือพี่น้องชาวอายุทยา
คือผู้บริหารไทยรัฐทีวีไปพร้อมกับผู้ประกาศ แล้วก็ทีมข่าวครับ
รวมถึงทางพนักงานในไทยรัฐกรุ๊ปเนี่ยนะคะ
ส่งตัวแทนไปส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวอยุธยานะคะครับ
เดี๋ยวประมาณสักเกือบเกือบสิบโมงนะเรา น่าจะไป ถึงกันนะฮะครับใช่ น่าจะถึงค่ะ